เดี๋ยวขอลงเรื่องรายละเอียดตรงที่ก่อนนะฮะ

พี่ต้นหรือคุณอ๋อมคุณอ๋อมมาที่สวยไหนไหนผมขอดูอันนี้หน่อย

ตำบลป่าบงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่
อ่านี่โอ้โหนี่เขาจะ เขียวขจี

ล็อก ไปเห็นจากไหนอะ ใช่ค่ะ
เห็นครั้งแรกนี่คือเขายิงแอดโฆษณา
แล้วเราก็คุย inbox กับเซลล์
ตามที่เขาโฆษณาไว้ ค่ะ ไหนดูสิ

แต่เขาออกหมายจับเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช่ไหมอย่างนี้เราให้ดูได้ใช่ไหม เบอร์โทร ได้ ค่ะ
มีจองใบโฆษณาอ่าใบโฆษณาเห็นทางเฟซบุ๊ก
ที่ดินป่าบงสารพีผ่อนฟรีไม่มีดอกเบี้ย
จองห้าพันเริ่มต้นห้าสิบเอ็ดตารางวาตารางวาละ

แล้วล็อกหนึ่งกี่ตารางวา ล็อกนึงแล้วแต่ค่ะก็เป็น
หกสิบห้าสิบ คุณคุณอ๋อมก็เลยสนใจ ได้ไปดูที่จริงก่อนไหม ใช่ค่ะ
แรกไม่ได้ไปดูคุยทางคุยกับเซลล์ในอินบล็อกค่ะแล้วก็
แล้วก็โอนจอง โอนจองโอนเลยจองเลย
ใช่ก็คือจะหมดแล้วนะลูกค้าถ้าเกิดเราช้าเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าลูกค้าคนอื่นเขาจองไปล็อกที่คุณอ๋อมอยากได้
เราก็โอเคเดี๋ยวจองไปก่อนถ้าเรายังไงเราก็ค่อยว่ากัน

ตอนแรกตอนแรกจองไปสามก่อน
แล้วพอไปดูก็จองเพิ่มเป็นห้าล็อก สวยเหลือเกิน

ก็ประมาณสี่แสนกว่าสี่แสนเจ็ดสามแสนเก้าแล้วแต่แล้วแต่ตารางวาค่ะ
ล็อกก็รวมแล้วถ้าราคาเต็มเท่าไหร่ห้าล็อก
ราคาเต็มเหรอคะ เกือบสอง สองล้าน

แต่ตอนนี้เราจ่ายเงินดาวน์ผ่อนเข้าไปเนี่ย

ก็ผมกู่แดงที่สารพี ครับ เชียงใหม่

ลำพูนใช่ไหมฮะต้องใช้ไมค์หน่อยนะครับพี่หน่อใช้ไมค์หน่อยเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน
ของผมที่ตำบลอุโมงค์ครับ
พี่ปิ๊กทีนี้ปัญหามันคือมันเริ่มมันเริ่มมีมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วดูแล้วแบบ
ยุ่งแล้วมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นนี่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่มารวมตัวรวมกลุ่ม
แล้วก็พากันมาเดินเรื่องแจ้งความเลย
เริ่มต้นก็คือเราผ่อนไปได้สามเดือนเนี่ย
ที่เขาตกลงกับเราไว้ว่าสามเดือนเนี่ยถ้าเราชำระเงินแล้วเนี่ย
เราสามารถเข้าไปปลูกบ้านได้ทำสวนได้ทำรั้วได้ทำทุกอย่าง
แต่มีข้อแม้ว่าไม่ให้เราเอาดินจากที่ดินของเขาออกมา
พอหลังจากนั้นปุ๊บเงียบไม่ตอบ

ทางกรุ๊ปไลน์ ทางกรุ๊ปไลน์ทางโทรศัพท์ถาม

ได้คุยครับเจเปิ้ลก็รับปากว่าเนี่ยที่นี้กำลังเดินเรื่องอยู่นะคะ
ว่าตอนนี้ติดปัญหาเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ก็คือเราก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้
ก็พยายามที่จะดึงเวลาให้ยืดออกไป
ผมผมขอดูภาพหน่อยนะที่เขามีมีเซลล์เขาไปตั้งบูธอยู่อะ นี่ค่ะ
อย่างอันนี้ใช่ไหมทุกที่ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ในในผืนที่ดินที่เราไปซื้อแล้วเราไปดูเนี่ย ใช่ครับ
เราก็จะเห็นเขามาตั้งสำนักงานอยู่
แต่มันเป็นที่ดินอะเนาะที่ดินเปล่าอะใช่ไหม

ของผมเป็นแบบนี้ครับเป็นเป็นออฟฟิศที่เป็นคอนเทนเนอร์

เราไปดูก็จ่ายไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์เงินดาวน์
ผ่อนไปสามงวดแล้วทำไมยังเข้าไปอยู่ไม่ได้อีก
ที่ดินจริงได้มีการที่ว่าเอาหมุดก็คือใช้ไม้บ้าง
ใช้เสาปูนบ้างมาปักไว้แล้วเอาสเปรย์สีแดงพ่นไว้
นี่คือที่ดินล็อกของคุณนะที่ดินจริง

ใช่ครับ ใช่ครับ เพียงแต่ไม่ต้องเข้าแบงค์
แล้วพอสามเดือนเข้าไม่ได้เขาก็บอกมันมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ครับ

เราก็ไม่เป็นไรนะเขาอาจจะมีปัญหาจริง

ปลายปีช่วงกันยาใช่ไหม ใกล้ๆกันใช่ไหม กัน กันยาใกล้ๆครับใก กันยา
เขาขึ้นทีเดียวพลึดสิบโครงการเลยเชียงใหม่ลำพูนกันยาหก

ก็เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งมันเริ่มมีปัญหาโป๊ะแตกคือช่วงสัก

กลางปีหกห้าเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มไล่ถามแล้ว

เพราะว่ามันยังไม่มันยังไล่กันไม่จนนี่ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเราผิดสัญญาถ้าเราไม่ผ่อนเขาสามเดือน
เขาจะลิฟต์ที่ดินเรากับเงินที่เรามัดจำแล้วก็ดาวน์ไว้

เราก็กลัว ใช่ไหมเพราะตอนนั้นมันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กลัวครับ
รู้แค่ว่าสามเดือนไปแล้วยังเข้าที่ไม่ได้

เราไม่เคยพบกับเขาเลยแล้วได้ได้แค่เพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อที่เขา
เราได้แค่เพียงหน้าโฉนดแผ่นเดียว
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าของที่ดินที่แท้จริงเนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่า
เขาอาจจะไม่รู้หรือก็ได้ใช่ไหมทนายเกิดผล
อาจจะรู้ก็ได้แต่เขาอาจจะมองแค่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับเขา
ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเจเปิ้ลมาบอกว่าจะซื้อที่ดินผม
แล้วก็วางมัดจำไว้ก่อนห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ครับอ่า
เขาจะไปทำที่ดินจัดสรรอะไรก็ทำไปสิ ใช่ไหมครับ
ถึงเวลาคุณไม่ไม่มาซื้อเต็มเต็มก็ผมก็ยึดมัดจำ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ